นนนถึงกับเอ่ยปากด้วยความดีใจแล้วก็ภูมิใจอย่างมากที่ตลอดการทำผลงานเพลงที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเห็นคุณค่า
ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับศิลปินแถวหน้าของเอเชียที่มีความโดดเด่นในแต่ละปีค่ะคุณผู้ชม
งานนี้หนุ่มนนท์จะรู้สึกยังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ
ดีใจครับเพราะมันเป็นรางวัลแบบมันไม่ใช่แค่ในประเทศเรามันเป็นเอเชียนเลยอะไรอย่างนี้
วันนั้นก็เป็นกำลังใจที่ดีมากครับในการทำงานไม่ได้ไปรับครับเพราะว่าติดงาน
คือเขาก็บอกกับชั้นชิดอะไรอย่างนี้ครับเราก็เกรงใจทางงาน
เพราะว่าถ้าเราไปแล้วทางนี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่คู่ควรเหมือนกัน
ในการที่เราจะแบบปฏิเสธงานตรงนี้แล้วเรารับปากไปแล้ว
ส่วนสาวที่อยากจะดูความหล่อแล้วก็ฟังเสียงเพราะของหนุ่มนนท์นะคะ
คุณผู้ชมใครที่ไม่มีบัตรฟังทางนี้ค่ะ
รางวัลละสองใบหลังจบรายการคุณผู้ชมโทรมาที่เบอร์ด้านล่างที่เราให้ไว้นี่เลยนะคะ
แล้วก็ไปร่วมจอยกันได้ไปดูสิบเอ็ดสามีแห่งชาตินะ
จริงนอกจากคุณนนทนนท์แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายหลายคนนะ
อย่างหนุ่มเจเจก็มาพีชพัชระก็มีเมื่อกี้แว๊บเหมือนเห็นพี่ตุ้ยธีรพัฒน์หรือยังไง
อย่าลืมโทรมาหลังรายการนะคะ ค่ะสำหรับ ใช่ค่ะ